ไม้ระยองครับหลังจากเขาเนี่ยลงจากเวทีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วนะครับ
ไม่กี่อึดใจออกไปยังไม่ไกลแหละครับ
ตำรวจประกบแล้วก็จับตัวส่งที่ตชดภาคหนึ่งที่ปฐุมธานีนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูวินาทีที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มกันครับ
ก็พี่ พี่เชื่อพี่น้อง พี่บอกให้ทุกคนใจเย็น เดี๋ยวลง
ใจเย็นแล้วไปอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวผมจะลงไป

เดี๋ยวน้องคุยให้เดี๋ยวน้องคุยให้
เปิดหน้าให้ผมดู
ถ่ายไว้

นี่เป็นวินาทีที่นายภานุพงศ์จัดนอกหรือว่าไม้ระยองถูกตำรวจสนหัวหมากสกัดจับแล้วก็ควบคุมตัวไปโรงพักได้ที่บริเวณปากซอยรามคำแหงห้าสิบสาม
ตำรวจกองปราบปรามขี่รถจักรยายนตามไปสกัดรถเก๋งสีขาวที่ไม้กับทีมงานนั่งอยู่
แล้วเจ้าหน้าที่ได้ทุบกระจกรถฝั่งหน้าซ้ายจนแตก

จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
ท่ามกลางมวลชนที่รุมล้อมและโหร้องให้กำลังใจ
และกดดันให้เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวไหม
เจ้าหน้าที่ได้อ่านหมายสารแขวงปฐุมวัน
เข้าจับกลุ่มในข้อหาฝ่าฝืนข้อกำหนด
ห้ามมิให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุมกัน
หรือกระทำการอันเป็นการยุโยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย

จากนั้นก็คุมตัวไม้ไปสอนอหัวหมาก
ตอนแรกไม้ระยองยังไม่ยอมไปกับเจ้าหน้าที่นะครับ

ตำรวจคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สนหัวหมาก
จากนั้นส่งทั้งสองคนไปยังกองบัญชาการ
ตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งคลองหลวงปฐุมธานี
โดยนายรังสิมันโรมนะครับ
ได้ตามไปขอเข้าพบแก่นำด้วยและขอประกันตัว
โดยขณะนี้มีแก่นำที่ถูกจับอยู่ที่
กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง

วันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็ยื่นประกันตัวไม่ได้
แต่ว่าก็มีรายงานว่าจะมีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่
ว่าจะขออนุญาตประกันตัวในชั้นสอบสวนได้หรือไม่
อย่างที่ผมนำเรียนคุณผู้ชมไปในช่วงก่อน

คือชาวจังหวัดระยองในนามกลุ่มคนรักระยอง
แก่นำคณะรัศดรที่แสดงตัวระดมคนออกไปชุมนุม
กระทั่งถูกตำรวจจับไปเมื่อวานนี้เนี่ย
คือกลุ่มนี้เขาออกแถลงการบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่ใช้
คำพูดไม่เหมาะสมจาบจ้วงล่วงเกินผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
และไม่ขอสนับสนุนและไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ในการกระทำต่างของนายพานุพงศ์จัดนอก
โดยในรายละเอียดของแถลงการระบุข้อความตอนหนึ่งว่า
นายไม้ระยองเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ
แล้วจู่จะมาใช้คำต่อท้ายว่าระยอง
มาสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องชาวระยองที่รักสงบ
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองทุกยุคทุกสมัย
กลุ่มคนรักระยองยังเรียกร้องให้สื่อมวลชน
อย่าใช้คำต่อท้ายชื่อของนายไม้ว่าระยอง
เพราะสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของชาวระยองนะครับ
อะเราก็ต้องจำนะพานุพงศ์จัดนอกนะ